ข่าวนี้เนี่ยเมื่อวานจริงเรานำเสนอแล้วเรื่องกล่องสุ่มหมูกระทะคุณเล่าจำได้ใช่ไหมราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อวานที่
คือผู้หญิงคนหนึ่งสั่งจากร้านสมมติชื่อร้าน A แต่ร้าน A เนี้ยไปเอารูปของร้านที่เขาเป็นของดีมีคุณภาพคือร้าน หมูกระทะพุ่งแหกมาโพสต์ คนก็เข้าใจผิดสิเพราะว่าของที่ได้มาจริงๆอะมันไม่เหมือนในรูปเนื่องจากมันคนละร้านกัน อืม ครับ เออเออนี่ของที่ได้มาคือได้แค่นี้ เออน้ำแข็งซะเยอะเลย
แต่พวกเครื่องอะไรต่างมันน้อยเหลือเกิน
ปลาหมึกหมูปูอัดอะไรมันน้อยเกินไป
นี่มันกลายเป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลนะ
ขนาดลูกค้านะเขาไปโพสต์ในร้านจริงแล้ว
ก็คือร้านหมูกระทะพุ่งแหกเนี่ย
มันกลายเป็นคนเข้าใจผิดแล้วก็ไปถล่มร้านหมูกระทะพุ่งแห่งอีก
คือตอนนี้คนจะไม่เชื่อใจเรื่องของอะไรนะคุณ

แต่บางร้านที่เขาจัดแน่นจัดเต็มให้ลูกค้าก็มีมากมาย
มีสิคะดิฉันจะบอกก่อนเรื่องนี้เรื่องของหมูกระทะพุ่งแหก
ร้านนี้เขาบอกว่ายังไงเขาจะดำเนินคดีนะ

แต่ที่คุณสืบสกุลบอกว่าร้านที่ดีมีอีกเพียบ

เราไปสำรวจร้านอื่นมานะฮะ
ไม่เกี่ยวกับร้านที่เป็นกระแสดราม่าอยู่นะ
ใช่ค่ะร้านที่เราไปเนี่ยคือร้านจรรย์บุฟเฟ่หมูกระทะปิ้งย่าง
ตรงนี้ใครที่เคยไปจะอยู่ตรงสะพานใหม่
ทางหลวงสายชัยนาศสุพรรณบุรีฝั่งขาล่อง
เขาก็ขายแบบนี้ค่ะกล่องสุ่มนี่ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกัน

คุณดูสิเขาแพ็คเขาแช่ติดเทปกาวในกล่องอย่างดีเลย
แล้วพอนักข่าวไปถึงนะแกะให้ดูเลยค่ะ

ไม่เอาไม่เอาภาพนี้แล้วสิเอาภาพของร้านเขาได้ไหม
ขอร้านจรรย์บุฟเฟ่หมูกระทะปิ้งย่างหน่อยฮะ
นี่ขอภาพร้านนี้หน่อยนะครับ
ทีนี้ในกล่องนะคุณมีของเยอะเลยอันนี้ที่แพ็คไว้
คือเขาแพ็คไว้แช่เย็นไว้แล้วก็แกะให้ดูสด
นะว่าสิ่งที่เขาแพ็คอยู่เนี่ยมันอัดแน่นไปด้วยคุณภาพดูสิ
นี่ สองเก้าเก้า ค่ะคุณสืบสกุล มีอะไรบ้าง
กุ้งแม่น้ำเจ็ดตัวมีหอยหวานหอยแครงปูม้าปลาดอลลี่
หนวดหมึกหมึกบ้างหมึกกรอบปลาแซลมอนสะโพกสไลด์สามชั้นสไลด์

คืออันนี้ยังไม่รวมผักนะเดี๋ยวเขาเอาผักมาวางให้ดูอีกนี่
คือถ้าคุณจ่าย สองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยคุณได้นี่สองอันนี้เลย
แล้วเราถามว่าพี่พี่เซ็ตไว้หรือเปล่าพี่รู้ว่านักข่าวจะมาหรือเปล่า
เขาบอกไม่ใช่ผมเซ็ตไว้แบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ผมขายของดีมีคุณภาพแล้วก็ยืนยันว่าใจผมมันเต็มร้อยให้กับลูกค้า
แล้วบอกด้วยนะถ้าเกิดนักข่าวเนี่ยนักข่าวไทยรัฐหรือนักข่าวช่องไหน
ไม่มาทำข่าวผมแพ็คไว้แล้วผมก็เตรียมส่งแค่นั้นเอง
นี่ผมหยิบของที่เตรียมจะส่งเนี่ยมาแกะเปิดให้ดูเลย
อันนี้กล่องสุ่มของจริงเลย ผมสุ่มเปิดให้ดูเลยของมันเต็มขนาดนี้
พี่ผู้ชายที่เปิดกล่องเนี่ยนะคะคือคุณจรรย์จันงามอายุสามสิบแปดปีที่เป็นเจ้าของร้าน
คือเราก็ถามแหละว่าเอาจริงพี่จรรย์พี่จรรย์เห็นข่าวไหม
กล่องสุ่มหมูกระทะสองเก้าเก้าที่มันกลายเป็นประเด็นดราม่าเขาบอกดูดูสิ
ซึ่งความคิดเห็นผมนะผมไม่อยากให้ร้านมันขายกำไรเกินควร
ถ้าเกิดว่ามองเรื่องจัญญบันแล้วก็ไม่น่าจะเอาเปรียบลูกค้าแบบนี้
อันนี้ผมพูดในมุมคนทำธุรกิจเหมือนกันนะ
แล้วอย่างหนึ่งที่รับไม่ได้เลยคือเอาภาพของร้านอื่นมาใช้
ลูกค้าเขาก็เข้าใจสิว่าของที่ต้องได้เหมือนภาพเหมือนเหมือนในภาพ
แต่จริงมันไม่ใช่ไงคะอันนี้มันถือว่าผิดลิขสิทธิ์
ถ้าเกิดจะอ้างอิงเอารูปร้านอื่นมาต้องให้เครดิตเขาด้วย
แล้วก็ต้องมีภาพของร้านตัวเองประกอบไปด้วย
คุณทำธุรกิจขายของถ่ายรูปมันก็ไม่ได้ยากนี่
ใช่แล้วก็จัดเซตอะไรแบบนี้แล้วคุณต้องอะไรรู้ไหม
คือเขาบอกการเป็นพ่อค้าแม่ค้านะต้องใจถึง
ใจถึงคือต้องเห็นความสำคัญของลูกค้าลูกค้าต้องได้เต็มอิ่ม

ใช่ค่ะร้านนี้จรรย์บุฟเฟ่นะคุณ
เขามีโซโลแกนเหมือนกับที่คุณสืบสกุลบอกเลยนะ
เจ้าของใจถึงลูกค้าต้องอิ่มไม่อิ่มห้ามกลับบ้าน

เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดให้บริการแล้วเชื่อว่าอะไรน่าจะดีขึ้น
ใช่นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของร้านนะ
ไม่เกี่ยวกับกระแสดราม่านะครับ